โหวตนายกสองวันนะฮะสิบเก้ากรกฎาคมวันนี้ที่จับตากันก็คือ
พักเพื่อไทยกับพักก้าวไกลในฐานะแปดพักร่วมซีกสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย
ตกลงมติจะเอายังไงจะส่งคุณพิธารอบสองไหม
หรือว่าถ้าส่งเนี่ยจะมีเงื่อนไขแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ถาโถมมามากมายเหลือเกินค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
นี่นัดหารือกันช่วงประมาณตั้งแต่บ่ายสามอะฮะ
ฮะแล้วก็แปดพักก็มาห้าโมงเย็นนะครับเพื่อไทยก้าวไกลก่อนตอนบ่ายสาม
ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้ฮะคุณพิธาฮะ
ข่าวร่วมกัน แถลงข่าวไม่ยาวมากนะฮะเนื้อหาใจความก็คือตกลงมีมติ
ว่าจะส่งคุณพิธาเนี่ยไปโหวตชิงนายกอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้คุณพิธาพูดเองให้สัมภาษณ์เอง ค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดคะแนนเสียงไม่ได้เพิ่มมากขึ้น
อย่างมีนัยสำคัญจะยอมหลีกให้เพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาลแทน
พรรคก้าวไกลพรรคเดียวเอาลองฟังเสียงการแถลงข่าวหน่อยนะฮะ
หารือของทั้งแปดพรรคในวันนี้นะครับมีข้อสรุปอยู่สามข้อนะครับ
ที่ต้องการจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็คือเรื่องของวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับ ทั้ง แปด พรรคนะครับ
ก็มีมติส่งผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายก คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสหารือกันเรื่องเกี่ยวกับการยื่นมาตรา สองเจ็ดสอง ของพรรคก้าวไกลนะครับ
ว่าก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้เสนอโดยพรรคของก้าวไกลเอง
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีกเจ็ดพรรคที่เหลือนะครับ
ส่วนสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ
ที่มีข่าวออกมาว่าวุฒิสภาจะตีแบบนี้แล้วก็ มีความเห็นกันทางกฎหมาย
ว่าไม่น่าจะเข้านะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูลนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อบังคับอย่างใดก็ไม่ถือว่าเป็นญัตตินะครับ
เป็นการเสนอผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็อาจจะมองเห็นต่างกับทางวุฒิสภาในเรื่องนี้นะครับ
ก็คงจะมี หลักๆก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องพวกนี้
แล้วก็เตรียมเรื่องของรายละเอียดในในการ เข้าสู่รายละเอียดของวันที่ สิบเก้า ที่จะถึงนี้ครับ
ก็ตามอย่างที่เคยได้ได้แถลงผ่านวิดีโอไปนะครับแล้วก็ตามทางแผนผังนะครับ
ถ้า สำหรับสมรภูมิแรกนะครับถ้า คะแนน เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องของมาตรา สองเจ็ดสอง ที่ได้ยื่นเข้าไปแล้วแล้วต้องบรรจุภายใน สิบห้า วัน
ซึ่งก็ต้องย้ำอีกทีว่าเป็นการดำเนินการของพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวนะครับไม่ได้ผูกมัดกับพรรคอื่น วันที่สิบเก้าครับถ้าเกิดมีการตีความกันในรัฐสภาว่าเข้าข้อบังคับ ไม่สามารถที่ชื่อคุณพิธาทำได้เนี่ยทางแปดพรรคจะดำเนินการอย่างไรในวันนั้นนะครับ คือ
เป็นเรื่องของข้อบังคับแต่การเสนอนายกรัฐมนตรีเป็นคนละหมวดกันแล้วก็เป็นเรื่องของ
รัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้
ถ้าไม่เป็นเหมือนที่เราคิดนะฮะเรารองรับยังไงบ้าง
เดี๋ยวต้องรอฟังทางวิปครับว่าเหตุและผลของทางฝั่งตรงกันข้ามเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่าได้เห็นแต่ได้เห็นแต่พาดหัวยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าด้วยเหตุผลอะไร
ถึงได้คิดว่าแบบนี้เป็นเรื่องยติได้ซึ่งมันคนละเรื่องกันนะครับ

ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับมีมีความพยายามที่จะตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้
แล้วก็จะพยายามใช้เวลาที่เหลืออย่างเต็มที่นะครับ

อันนี้ยังไม่ได้เป็นเป็นมติของทางแปดพรรคนะครับ

คือวันนี้เรื่องของเสียงสวที่ทางคุณพิธาบอกว่า
ถ้าไม่ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย

นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเสียงสวจะเพิ่มขึ้นไหม
คุณพิทาบอกเชื่อว่าจะได้เพิ่มขึ้น
เพราะมีหลายคนที่ไม่ได้มาประชุมในวันนั้นเนี่ย
ได้ติดต่อสอบถามไปเขาบอกเขาติดจริงติดภารกิจจริง
เขาจะกลับมาโหวตให้ในการประชุมวันที่สิบเก้า
ดังนั้นบรรยากาศวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ก็จะชัดเลยนะคะก็จะเป็นชื่อของคุณพิธาริมเจริญรัฐ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพักเก้าไกล
แต่คุณผู้ชมสังเกตภาพเมื่อสักครู่ไหมคะ
ระหว่างที่คุณพิธาแถลงผลการหารือร่วมกัน
ของพักร่วมรัฐบาลทั้งแปดพักคุณผู้ชมลองดูหน้า
คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนิดหนึ่ง

และคนที่ยืนลายล้อมก็น่าเครียดเหมือนกันนะคะ
คือจริงแล้วผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่า
บรรยากาศตึงเครียดมากนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือบรรยากาศมันไม่เหมือนกับการประชุมร่วมกัน
ระหว่างแปดพักร่วมรัฐบาลครั้งก่อนที่ผ่านมา
ครั้งนี้มันไม่ใช่เลยแต่คุณผู้ชมต้องดูให้จบนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่คุณพิธาแถลงเสร็จเรียบร้อย
ตอนหลังยิ้มแล้วตอนหลังเนี่ยคุณหมอชนน่านจับมือกับคุณพิธา

แต่เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันนิดนึง

ที่เกาะติดการประชุมตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ
คุณแซคนัทวินพร้อมรายงานแล้วค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับการประชุมแปดพรรคร่วมรัฐบาลในครั้งนี้

เพราะว่าไม่มีการแจ้งกำหนดการให้กับสื่อมวลชน

พยายามหลบหน้าสื่อมวลชนนะคุณผู้ชมครับ

ว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลถูกจับมัดด้วยกันนะคุณผู้ชมครับ
ต้องรับกันนะครับกอดกันให้แน่น

นี่อาจจะเป็นเหตุผลในการที่ทำให้ประชุมแปดพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้มีความตึงเครียด
และหลายคนหลบหน้าสื่อมวลชนในการเข้ามาประชุมแปดพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มาปักหลักทำข่าวอยู่ที่นี่นะคุณผู้ชมครับ

รวมถึงทีมข่าวออนไลน์มาปักหลักปลอแปดพรรคร่วมรัฐบาลในการประชุม
ซึ่งเมื่อรถของแต่ละคนเดินทางมาถึง

แต่นำรถส่วนตัวขึ้นไปที่บริเวณชั้นแปด

เริ่มการประชุมเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
การประชุมในวันนี้มีคณะชุดทำงาน
พรรคร่วมรัฐบาลในการประชุมหารือร่วมกัน
สำหรับการประชุมร่วมกันระหว่างแปดพรรคร่วม
จัดตั้งรัฐบาลเพื่อหารือทิศทาง
ในการลงมติเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ครั้งที่สองในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้

ก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัฐแคนดิเดตจากพรรคก้าวไกลนะครับ
มีการนัดหมายแกนนำไปพบกันที่อาคารไทยซับมิตครับ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแต่ว่าไม่ได้แจ้งสื่อมวลชนเลยนะครับ

ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน

ก็คือช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

พยายามหาถามนะครับว่าการประชุมวันนี้จะเป็นเรื่องประเด็นอะไรนะครับ
ทางด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะหนึ่ง

ว่ายังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะได้ข้อสรุปในวันนี้เลยหรือไม่

เนื่องจากว่าเพิ่งจะเดินทางกลับจากต่างประเทศครับ

ขณะที่นายวรวีมะกูดีครับรองหัวหน้าพรรคประชาชาติ
เดินทางไปประชุมที่ชั้นแปดเช่นเดียวกัน
บอกว่าเอาไว้ค่อยคุยหลังการประชุมแล้วก็แล้วกัน

อกจากพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อเดินทางกลับโดยไม่ได้ตอบนักข่าวประเด็นทางด้านการเมืองนะครับ
ข่าวการเสนอชื่อโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
คุณผู้ชมครับหนาหูเลยนะฮะว่าพรรคเพื่อไทย
จะมีการเสนอนะครับชื่อของคุณเศรษฐา
หากคุณพิธาโหวตรอบสองไม่ผ่านนะครับ
ซึ่งคุณเศรษฐาเนี่ยก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีครับ
โดยที่ประเด็นการหารือไม่ได้บอกนะครับ
ในช่วงแรกหลายคนก็มีการตีรวนไปล่วงหน้า

แต่ที่แน่ก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
จะยังคงมีการโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ซึ่งผลออกมาก็คือการเสนอของนายพิธานะครับ

ซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมจากห้องประชุมครับคุณผู้ชมครับ
ว่าบรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างตึงเครียดนะครับ
แล้วก็ในช่วงแรกยังไม่สามารถหารือได้
ว่าจะมีการเสนอชื่อนายพิธาหรือไม่
จนกระทั่งสรุปออกมาในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ต้องติดตามนะครับเพราะว่าคุณพิธาบอกว่า
การที่การโหวตนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมและครั้งที่สอง สิบเก้า กรกฎาคม
องค์กรอิสระรวมถึงกระบวนการต่างๆที่ถาโถม
มายังพรรคก้าวไกลมันเหมือนประจวบเหมาะเลยครับ

แล้วก็เดินนะครับขึ้นลิฟต์ไปที่บริเวณชั้นแปด

ซึ่งตอนนี้สื่อมวลชนเองยังคงปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ

ยังไม่ได้นำรถลงมาจากที่ตึกไทยซับมิตรครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารตึกไทยซัมมิตครับ
ค่ะขอบคุณคุณแซคนัทวินและทีมข่าวด้วยนะคะ
แต่อย่างที่คุณแซครายงานนะคะว่าบรรยากาศตึงเครียด
หลายคนก็ยิ้มเจื่อนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีรอยยิ้มจริงนะคะ

ก็ย้อนกลับกันมาอีกรอบหนึ่งก็มีการจับไม้จับมือ
แล้วก็ยิ้มให้กันระหว่างทางคุณหมอชนน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทยแล้วก็ทางคุณพิธาด้วยนะคะ
เอาละ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนี้ใช่ไหม
เอาละครับทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ยคือ
ถ้าจะพูดถึงวันนัดโหวตนายกพุธสิบเก้ากรกฎาคม
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมจากนั้นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าวันนี้มีเอกสารที่มีการเผยแพร่เปิดเผยกันออกมานะครับ
คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ออกเอกสารระเบียบวาระการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกหก นะฮะ สิบเก้า
กรกฎาคมนี้เหมือนกันเลยนะครับเก้านาฬิกาสามสิบนาที
พร้อมกับที่ประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกเลยนะครับ
โดยระเบียบวาระการประชุมในวาระที่สี่เนี่ยนะฮะเป็นวาระเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ
เป็นเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ
ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่
นี่นะฮะโดยมีหมายเหตุนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณานำเสนอความคิดเห็นนะครับ
แล้วก็ระบุว่าเพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่
ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะออกได้ในสองรูปแบบนะครับ
ถ้าสารท่านรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยนะฮะก็คงจะมีคำสั่งให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
ได้สามารถชี้แจงมาจะเป็นเอกสารหรือทางไหนก็แล้วแต่นะครับ
และจะมีการสั่งให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนหรือไม่ตรงนี้น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ถ้าให้คุณพิทาหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอไว้ก่อน
นั่นเท่ากับว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งที่กำลังประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกอยู่
อย่างเช่นถ้าสารท่านมีคำสั่งออกมาช่วงสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงหรือช่วงเที่ยง
คุณพิธาก็อาจจะต้องออกจากที่ประชุมรัฐสภา
แต่ก็ยังโหวตให้คุณพิธาได้อยู่ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ

ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเสียงของคุณพิทาจะหายไปหนึ่งเสียง
เพราะการโหวตเลือกนายกเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมฮะสิบสามกรกฎาคมคุณพิธาก็โหวตเห็นชอบ
เนื่องจากเสียงก็มันก็มินเมย์อยู่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยศาลท่านจะมีคำสั่งรับหรือไม่รับคำร้อง
และถ้ารับคำร้องจะให้คุณพิทาหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ